เหตุการณ์นี้ที่ปราจีนบุรีค่ะฟังแล้วต้องบอกเลยว่าสยองนะ
นี่คือโทษของการเมาเวลาดื่มเหล้าเมามาก
บ้างก็ตีกันทำร้ายกันฆ่ากันตายอันนี้ทำร้ายตัวเอง
ผู้ชายคนนี้ค่ะดื่มเหล้ากับเพื่อนอยู่ในห้องเช่านะ
เหล้าตั้งแต่เช้าอะเช้ายันดึกพอดึกปุ๊บเมาแยกย้ายกันนอน
บอกว่าได้ยินเสียงเพื่อนผู้ชายคนนี้ร้องออกมาเสียงดังเลยจากในห้องน้ำ
เขาก็เดินเข้าไปดูโอ้โหเลือดอาบเลยนะคะที่อวัยวะเพศ
ผู้ชายคนนี้บอกว่ารู้สึกคันที่อวัยวะเพศแล้วรู้สึกว่าเหมือนมีพญาติช้อนชัยออกมา
เลยอยากจะดึงพญาติออกจากอวัยวะเพศตัดสินใจเอามีดปอกผลไม้
กรีดอวัยวะเพศของตัวเองกะว่าจะดึงพญาติออกมาซึ่งมันไม่ได้มีพญาติ
หลอนไปเองเมาดูสิ นี่ที่นั่งกลมงอตัวอยู่เนี่ยนะ ใช่ต้องรีบส่งโรงพยาบาลน่ะ ครับ
เมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมาค่ะกู้ภัยนำตัวในวุฒิอายุสามสิบเจ็ดปี
คนนี้คนเจ็บอะนะคะ ส่งโรงพยาบาลศรีมหาโพธิเพราะว่าใช้มีดปลายแหลม ครับ
กรีดอวัยวะเพศของตัวเองเลือดไหลเต็มเลยค่ะคนเจ็บนี่โอ้โห
ร้องด้วยความเจ็บปวดเอามือกุมอยู่ตลอดเวลา ครับ พาเข้าห้องฉุกเฉินเลยนะคะ
คือก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่บอกว่าได้รับแจ้งว่ามีคนเจ็บอยู่ในห้องเช่าแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่หมู่สิบอำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรีพอไปถึงก็เจอในวุฒิเมามาก
กุมอวัยวะเพศของตัวเองอยู่นั่งเลือดไหลอยู่ในห้องน้ำอะค่ะ แล้วก็ร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวด ครับ
ก็เลยประถมพยาบาลเบื้องต้นก่อนแต่ว่าตัวคนเจ็บไม่ยอมให้ปฐมพยาบาลนะตอนแรก
ทำไมครับ แล้วก็บอกว่าพญาติพญาติอยู่ในอวัยวะเพศ
ไม่ยอมให้เขาประถมพยาบาลด้วยเขาบอกว่าเนี่ยมีพญาติอยู่
ก็เลยเอามีดปอกผลไม้กรีดเจ้าหน้าที่ก็พยายามจะช่วย
คนเจ็บก็พยายามจะร้องว่าพญาติมันชัยออกมาแล้วพญาติมันชัยออกมาแล้ว
กลัวพญาติ ใช่ นี่ค่ะสุดท้ายก็ต้องรีบเอาตัวส่งโรงพยาบาลอะ
จะเอาพยาธิในอวัยวะ กรีดตรงไหนอะ กรีดในเขาเลยอะค่ะ ใช่ข้างในลึกด้วย แล้วก็ไม่ยอมให้ทำแผลร้องโวยวายตลอดว่ามีพยาธิมีพยาธิพยาธิไม่ยอมออก มีดปลายแหลม ข้างในเหรอ อืม มีดใช้มีดอะไรกรีด มีดไปแหลมเหรออืมยาว
ไหมที่เราเห็นมีดอะไรไหมมีดปอกผลไม้มีดปอกผลไม้เข้าลึกไหมฮะ
เพื่อนร่วมงานของในวุฒิคนเจ็บอะนะคะ ครับ
นายธวัชชัยภูลพันธ์อายุยี่สิบเอ็ดปี
เล่าให้ฟังว่าก็ตัวเขากับคนเจ็บเนี่ยทำงานก่อสร้างด้วยกัน
พักอยู่ห้องเช่าติดกันก่อนเกิดเหตุก็ดื่มเหล้ากันอยู่ในห้องเช่า
แต่ว่าดื่มเหล้ากันตั้งแต่เช้ายันดึกเมาแยกย้ายกันเข้านอน
แล้วเขาก็ได้ยินเสียงคนเจ็บอะค่ะร้องเสียงดังออกมาจากห้องน้ำ
เพื่อนคนนี้ก็เลยเข้าไปดูโอ้โห เห็นว่าเลือดไหลเต็มห้องน้ำเลยนะคะ
โดยเฉพาะที่อวัยวะเพศมีเลือดไหลออกเต็มเลย
คนเจ็บก็บอกกับเพื่อนว่ามีพญาติ ก็เลยขอความช่วยเหลือเพื่อน
เพื่อนก็แจ้งกู้ภัยให้มาช่วยอะค่ะ
แต่ว่าตอนนี้คนเจ็บอาการปลอดภัยแล้วนะคะ
แต่ยังต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลศรีมหาโพธิ
ก็เขายืนยันว่าเขารู้สึกคันแล้วเห็นพญาติช้อนชัยออกมาจากอวัยวะเพศจริง
เขายืนยันแบบนี้ก็เลยเข้าห้องน้ำพยายามจะดึงพญาติออก
แต่พญาติไม่ยอมหลุดออกมาเลยเอามีดกรีดเลยค่ะ
คุณหมอก็ยังไม่ได้ให้ข้อมูลกับทีมข่าวนะคะ
ว่าตกลงแล้วพญาติมีจริงหรือเปล่าหรือแค่เมาแล้วหลอนไปเอง
แต่ตอนนี้เบื้องต้นก็คือรักษาบาดแผลที่ถูกมีดกรีดเรียบร้อยแล้วอาการปลอดภัยแล้ว

เออสุดท้ายเนี่ยญาติญาติก็รู้ถึงเหตุการณ์นี้นะคะ
ก็ไม่ได้มาเยี่ยมญาติบอกทุกคนก็ยังทำงาน
ก็ให้อยู่โรงพยาบาลดูแลอาการไปแล้วกัน